สนุก
นายลำเป็น สนุกมากรายการนี้ต้องสนุก

วันนี้เป็นตลอดข่าวภาคพิเศษภาคพิษดารคุณผู้ชม

ใช่ค่ะก็บอกว่าพิษดารแต่ว่าความสนุกสนานยังอยู่ครบแน่นอน
สำหรับตลอดข่าววันบ่ายวันอาทิตย์แบบนี้ ใช่ครับมาติดตามข่าวสารทั่วประเทศไทย
มีเรื่องสนุกเบามาฝากอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะช่วงนี้หลายคนอยากไปเที่ยวญี่ปุ่น
เพราะว่าอยากจะไปสัมผัสอากาศหนาวนะคะบางจุดบางที่เนี่ยมีหิมะด้วย
แต่ว่าตอนนี้ผมบอกคำเดียวว่าคุณจะต้องไม่อยากไปแล้ว

แต่ว่าที่สำคัญคุณผู้ชมตอนนี้ถึงแม้ว่า
เหนือของเราจะอากาศหนาวนะฮะติดลบสององศาเซลเซียส

เสื้อได้เลยเพราะว่าอาบน้ำอุ่นฟรี
โดยไม่ต้องซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นกันแล้ว
สนใจตรงถอดเสื้อนี่แหละไปเลยได้ไหมล่ะ
ชมกันเลยเขาเรียกว่าอองเซ็นเมืองไทยครับ
มามาดูภาพบรรยากาศกันหน่อยว่าจะเป็นยังไง

นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ

เดี๋ยวจะพาคุณสุภาษาไปนี่เลยนะฮะ
ไม่ได้ลงไปแช่ในข้างในเหมือนญี่ปุ่นเหรอ?นี่คือ
นั่งตักก็ได้เป็นแบบไทยไง

ที่ตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ด

เอาไปตักใส่ของตัวเองนะฮะ
ตักมาจากบ่อน้ำผู้ร้อนที่ผุดขึ้นมากลางแม่น้ำครับ

นะก็นุ่มกระโจงอกแล้วก็ไป
บางคนก็เอากลับไปอาบที่บ้าน
บางคนไปทั้งเช้าไปทั้งเย็นแก้หนาวได้ดีมาก
โดยไม่ต้องอาศัยเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะนี่เลย
หลังพบเจอน้ำผู้ร้อนที่นี่
แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งน้ำแร่น้ำผู้ร้อนธรรมชาติครับ
กรรมการหมู่บ้านก็เลยร่วมการบริหารจัดการซะเลยครับ
เพื่อความสะดวกให้กับชาวบ้านและก็นักท่องเที่ยว
ไปเที่ยวชมที่เทศบาลตำบลป่าเมี่ยง
เขามีการจัดปรับปรุงเรื่องของงบประมาณเนี่ย

แล้วก็สร้างเป็นสถานที่อาบน้ำให้กับชาวบ้านแบบนี้ซะเลย
ค่ะดีจังเลยอะไม่ต้องไปไกลแล้ว

กลัวผมเปียกผมไปดัดมา

บ่อเล็กน้ำน้อยหน่อยน้ำก็จะร้อนมากหน่อย

ไม่ใช่มันเป็นบ่อเล็กธรรมชาตินะฮะ
บ่อกลางก็ร้อนแบบปานกลางปานกลางอาบได้สบาย
สบายส่วนบ่อใหญ่เนี่ยจะร้อนน้อยที่สุด
ชาวบ้านและก็นักท่องเที่ยวนิยมจะไปบอกกลาง
เพราะว่าสบายไม่ร้อนมาก
ส่วนบ่อใหญ่ทางทิศเหนือก็เปิดให้ชาวบ้านเนี่ย

อืม เอาแล้วอาบได้ไหมล่ะ? อืม

ซึ่งอุณหภูมิประมาณเก้าสิบองศาเซลเซียต

เอาไปต้มแล้วก็ไปขายอีกทอดหนึ่งนะฮะ
ส่วนอีกหนึ่งบ่อก็มีน้ำผู้ร้อนบริการแช่เท้าด้วยนะครับ
ทำให้ชาวบ้านที่หมู่บ้านแล้วก็ชาวบ้านพื้นที่ใกล้เคียง
ตลอดจนนักท่องเที่ยวนิยมมาอาบน้ำผู้ร้อนที่นี่ครับ

เพราะมีทั้งขันมีทั้งกระจกอกมานะ
ที่สำคัญเปิดให้อาบกันแบบฟรี
ไม่คิดค่าบริการด้วยนะครับ
ที่สำคัญบอกเป็นเกร็ดความรู้ให้กับคุณผู้ชมแล้วก็คุณสุภาษาซะหน่อย
การอาบน้ำแร่อาบน้ำผู้ร้อนช่วยผ่อนคลายนะ
อย่างเช่นคุณเต้นมากแบบเมื่อกี้เนี่ยลงน้ำน้ำร้อนเมื่อกี้หายเลย

เหมือนการทำทาราบำบัดส่งผลให้เลือดหมุนเวียนดีขึ้น
แล้วก็เป็นการทำให้ผิวหนังหายจากการเป็นโรคผิวหนังด้วย
เพราะว่าเป็นน้ำอุ่นไงช่วยรักษาโรคต่างด้วย
แต่ว่าสงสัยอยู่นิดเดียว
ชาวบ้านที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปตักน้ำอุ่น

ระหว่างทางเนี่ยคงหนาวเย็นอาจจะแบบว่าอุ่นน้อยลงหรือเปล่าไม่รู้
แต่ว่าอาจจะได้ประโยชน์เรื่องของแร่ธาตุหรือเปล่า

มาต่ออีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องที่น่าดีใจ
เพราะว่าที่เกาะห้องนะคะจังหวัดกระบี่ค่ะตอนนี้นะคะ
พบกันอีกครั้งสำหรับนกทาปีไหนหลังจากหายไปนานถึง

ปีไหนล่ะฮะ ปีไหน ปีไหนชื่อเขานกชาปีไหน นกชาปีไหนนะคะหายไปสามปี
แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่อุทยานนะคะเจออีกครั้ง
แต่ว่าพบตัวเดียวนะคะไปดูเลยค่ะว่านกชาปีไหนหน้าตาเป็นยังไงค่ะ

คนนี้นะคะคือคุณวีรศักดิ์ศรีสัจจังหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ
ธานโบกขอรณีจังหวัดกระบี่บอกว่า
เจ้าหน้าที่อุทยานได้พบนกชาปีไหน
เป็นนกสายพันธุ์หายากใกล้ศูนย์พันธุ์ที่เกาะห้อง

ครึ่งกิโลกรัมมีขนสีดำ
และมีขนที่ลำคอสีดำเหลือบเขียว
สวยงามสวยงามมากนะคะ
หลังจากที่เคยพบเมื่อสามปีก่อนแล้วก็หายไปจนถึงช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาค่ะ
พบนกชาปีไหนไม่ทราบเพศเดินหากินแล้วก็นอนบนต้นไม้ในป่า
ข้างที่ทำการพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเกาะห้องนี่เองนะคะ
ด้วยความที่นกมีความคุ้นเคยก็ไม่ตื่นกลัวค่ะ
แต่ว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวไปมุงดูมากนะคะ
ก็จะรีบเดินหนีเข้าไปในป่าทันที
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งให้นักท่องเที่ยว
ห้ามเข้าใกล้นกชาปีไหนแล้วนะคะ
สำหรับนกชาปีไหนหรือว่านกกระดงค่ะ
เป็นนกสายพันธุ์หายากจากอยู่ในวงของนกพิราบและนกเขา
มักจะอาศัยอยู่ในป่าตามเกาะนะคะ

ก็จะเป็นพวกเมล็ดพืชแล้วก็ผลไม้เล็กที่หล่นอยู่ตามพื้นค่ะ
ส่วนการเจริญพันธุ์ผสมพันธุ์ประมาณช่วงเดือนมีนาคมนะคะ
การจะมีการทำรังหลายรังอยู่บนต้นไม้
รังทำด้วยกิ่งไม้แง่งเล็กสารกัน
ตรงกลางจะเป็นแอ่งตื้นวางไข่ครั้งละหนึ่งฟองเท่านั้น
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เขานั้นหายากแล้วก็ใกล้จะศูนย์พันธุ์นะคะ
ส่วนถิ่นกำเนิดของนกชาปีไหนอยู่แถบ
หมู่เกาะอันดามัน นิโคบาร์ ซุนดา ฟิลิปปินส์ โซโลมอน กัมพูชา และไทยในหมู่เกาะภาคใต้
อีกทั้งจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อีกด้วยค่ะ
ก็ตื่นเต้นกันมากนะคะหายไปสามปีกลับมาและที่สำคัญเจอตัวเดียวด้วย
ขนสวยมากนะฮะสวยมากเลยแล้วก็ถ้าเกิดไปเห็นอย่าไปเข้าใกล้ให้เขาผสมพันธุ์ขยายพันธุ์กันก่อน
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาถึงแม้ว่าเขาจะคุ้นเคยกับนักท่องเที่ยวนะคะแต่ว่าถ้าไปมุงดูเยอะเขาก็ตกใจ

เอาล่ะจากนกชาวปีไหนไม่ต้องปีไหนแล้วเดี๋ยวจะพาไป

ราชศรีมาคุณผู้ชมหรือว่าโคราชเขามีการจัดการประกวดมันสับปะหลังแต่ว่าประกวดทั้งทีเล็กๆไม่ได้ต้องใหญ่ๆยักษ์ๆไปเลย

ไปดูเลยฮะว่าจะยักษ์แค่ไหนเขาบอกว่าเกือบเก้าสิบกิโลกรัมนี่แค่ต้นเดียวนะ

ที่เห็นที่ยกขึ้นมานี่คุณผู้ชมครับอย่าคิดว่าเป็นรากไม้ยักษ์นะครับเพราะว่านี่ไม่ใช่แต่มันคือหัวมันสำปะหลังยักษ์นั่นเองครับ
เกษตรกรเขาเอามาครับอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
เขานำมาส่งเข้าประกวดมันสัมปะหลังโคราชในงานเกษตรสุรนาลี
ต้องบอกว่าอะไรจะใหญ่ขนาดนั้นล่ะฮะ
ใหญ่มาก คือต้องคิดถึงตอนขุดขึ้นมาเนี่ยเอาขึ้นมายังไงนะฮะ ต้นจะเท่าไหนเนี่ย
การประกวดครั้งนี้มีเกษตรกรส่งผลผลิตมันสัมปะหลังเข้าร่วมกว่า สามสิบ ต้น
ปรากฏว่าต้นที่ชนะนะครับเป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์อายุการปลูกเนี่ยสองปี
ของเกษตรกรอำเภอพิมายต้นเดียวครับน้ำหนัก แปดสิบแปด กิโลกรัม
ต้องใช้คนหกคนช่วยกันยกถึงจะยกขึ้นมา
ว่าต้องใช้คนหกคนในการยกคุณผู้ชมครับ
ขณะที่รองชนะเลิศนะครับน้ำหนักที่ทำกันได้เนี่ยแปดสิบหกกิโลกรัมด้วยกันครับ
พันธุ์ห้วยบงหกสิบของเกษตรกรอำเภอเสริงสางครับ
ขณะเดียวกันยังมีการประกวดวัดเปอร์เซ็นต์เชื้อแป้งด้วยครับ
มีเกษตรกรจากอำเภอเสริงสางอำเภอหนองบุญมากแล้วก็อำเภอคอนบุรี
แหล่งปลูกมันสัมปะหลังใหญ่ที่สุดของนครราชศรีมา
ส่งผลผลิตมาประกวดกว่า ห้าสิบ ราย ปรากฏว่าเชื้อแป้งสูงสุดวัดได้ สามสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการสำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมาก็บอกว่า
จากปัญหาภัยแรงในหลายพื้นที่ตอนนี้เรารู้ดีว่าน้ำไม่พอนะครับ
จังหวัดนครราชศรีมาตอนนี้เขาบอกว่าไม่ส่งผลกระทบต่อการปลูกมันสัมปะหลังของเกษตรกรแต่อย่างใด
แต่กลับส่งผลดีทำให้คุณภาพของเชื้อแป้งเพิ่มมากขึ้นด้วย
แสดงว่าเขาชอบน้ำน้อย
ทำให้เปอร์เซ็นต์ของเชื้อแป้งสูงขึ้นนะครับ
จากว่าไม่มีความชื้นคือเขาไม่ชอบน้ำเยอะเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็ตอนนี้จากปกติเนี่ยเชื้อของมันเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่อยู่ที่ ยี่สิบห้า
แต่ว่าช่วงนี้เชื้อแป้งสูงถึง ยี่สิบแปดถึงสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้ขายได้ราคาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ
ปัจจุบันนะครับที่นครราชศรีมามีพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังอยู่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยกับห้าไร่นะครับ
มีผลผลิตรวมทั้งสิ้น ห้า หก สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ตันต่อปี
สร้างมูลค่ารวมกว่า หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทต่อปี
เฉพาะมันสัมปะหลังอย่างเดียวคุณโอ้โหไม่ใช่แค่หัวมันใหญ่นะ
มูลค่าการขายก็ใหญ่ยักษ์เหมือนกัน
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ของประเทศไทยที่ปลูกมันสำปะหลังเยอะที่สุดนะคะ

ส่วนปีใหม่ผ่านมาแล้วไม่กี่วันนะคะ
เชื่อว่าใครหลายคนอยากจะเป็นคนใหม่นะคะ
จากการงดดื่มเหล้า ดื่มสุราทั้งหลายนะคะ ครับ
แนะนำว่าให้ไปที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ

บำบัดผู้ป่วยที่เกี่ยวกับการติดสุราเรื้อรัง
ด้วยรากไม้สามชนิดนะคะท่านยืนยันว่าได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
อ้าวใครที่ชอบดื่มอยากเป็นคนใหม่ต้องไปชม

ท่านนี้นะคะเป็นพระครูประพัฒน์สารธรรมรองเจ้าคณะอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
และเจ้าอาวาสวัดไซขยูงบ้านขยูงหมู่ที่เจ็ดตำบลยางสว่างอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ได้นำรากไม้สมุนไพรสามชนิดนะคะแต่ว่าไม่เปิดเผยนะคะว่ามีอะไรบ้าง
มาฝนผสมน้ำให้ผู้ที่เข้ามาบำบัดการดื่มสุรามีทั้งต้องการเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แล้วก็ยาเสพติดทุกชนิดนะคะบอกว่าได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
พระครูประพัฒน์นะคะได้ตั้งศูนย์สงเคราะห์แห่งนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
มีผู้ที่เข้ามาบำบัดจนถึงปัจจุบันนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนคุณทัศนัย
ก็เป็นทั้งชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เองต่างจังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ

ใช่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งศูนย์ที่ได้รับความนิยมในเรื่องของการบำบัดนะคะ
ในการบำบัดแต่ละครั้งมี สาม ขั้นตอนด้วยค่ะ สามขั้น
ขั้นตอนแรกนะคะผู้เข้าบำบัดก็จะต้องมาด้วยความสมัครใจแล้วก็กรอกข้อมูลยินยอมก่อนนะคะ
ขั้นตอนที่สองค่ะผู้บำบัดรับการอบรมเกี่ยวกับผลของการติดยาเสพติด
เพื่อให้ผู้บำบัดเองได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น
หลังจากนั้นผู้บำบัดก็จะต้องปฏิญาณตนนะคะโดยพระครูประภัสสารธรรมเป็นผู้กล่าวนำค่ะ
ส่วนขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่สามผู้บำบัดจะต้องดื่มน้ำยาสมุนไพรทั้งสามราก
เพื่อล้างพิษสารเสพติดออกจากร่างกาย
เมื่อผู้บำบัดดื่มเข้าไปแล้วหากมีสารเสพติดจำนวนมาก
ก็จะเกิดอาการอาเจียนมากน้อยก็จะขึ้นอยู่กับสิ่งผิดปกติสารเสพติดต่างๆที่อยู่ในร่างกาย
ถ้าที่ผ่านมาดื่มมากอาจจะอาเจียนออกมามากหน่อย
ใช่ค่ะก็จะมีอาการมากหน่อยนะคะ
ใช้เวลาไม่เกิน สี่สิบห้า นาทีค่ะผู้บำบัดก็สามารถกลับบ้านได้
ที่สำคัญใช้เวลาน้อยก็คือ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ
เรื่องนี้ค่ะนายอุทัยเกตสิริผู้ที่เคยบำบัดมาก่อนกล่าวว่า
ตนเองติดสุราอย่างรุนแรงนะคะ
ตั้งแต่เข้ามาบำบัดแล้วไม่เคยอยากดื่มสุราอีกเลย
สุขภาพดีขึ้นการเงินไม่ขาดมือปัญหาครอบครัวก็ไม่มีด้วย
แน่นอนล่ะครับเพราะว่าเอาเงินที่ไปซื้อสุราไม่ซื้อแล้วไง ใช่
ทำอย่างอื่นซื้อนมซื้ออาหารพาคนในครอบครัวไปทานอาหาร

จากปากคุณอุทัยเลยค่ะ ดีขึ้นมากครับตั้งแต่มาเลิกเหล้ากับพระครูที่วัดนี้
รู้สึกว่าดีขึ้นทุกอย่างครับสุขภาพธุรกิจการงาน
เพื่อนฝูง อาชีพการงานดีทุกอย่างครอบครัวดีทุกอย่าง
เลิกเล่ากับหลวงพ่อที่วัดดีที่สุดคือมันจะช่วยให้เราดีขึ้น
ญาติพี่น้องเราดีขึ้นมีการไปอยู่ที่ดีขึ้นทุกอย่าง
ทำอะไรก็ดีขึ้นเจริญขึ้นสิ่งสำคัญคือไม่ทำให้สุขภาพเราแย่ลง
สำหรับคุณอุทัยนะคะนอกจากจะยืนยันว่ามีประโยชน์แล้วนะคะ
หลังจากที่เลิกเล่าได้ก็ยังฝากเชิญชวนผู้ที่ติดสุรา
หรือว่าสิ่งเสพติดทุกอย่างให้เข้ามาบำบัดที่วัดไซขยูงด้วยนะคะ
เพราะว่าไม่ค่าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเป็นประโยชน์มากค่ะ

แต่ที่สำคัญต้องอยู่ที่ใจด้วยว่าเราต้องมีใจอยากจะเลิกอยากเป็นคนใหม่จริง
บำบัดเสร็จแล้วหลายคนอาจจะกลับไปดื่มใหม่ขึ้นอยู่กับใจจริง
ต้องแบบตั้งใจแล้วอยากกลับไปดื่มใหม่นะครับ
คุณผู้ชมช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปเซลฟี่กับดอกทานตะวันสักหน่อย

เกษตรนวมินแถวนี้เอง
เกษตรนวมินกรุงเทพมหานครตอนนี้กำลังออกดอกบานสะพรั่งทีเดียว
ช่วงหน้ากลับมาติดตามกับตลอดข่าวครับ